มวยถูกคู่จริง

ทุกคนเทคะแนนไปให้ฝ่ายน้ำเงิน

คิดว่าเราจะดูมวยคู่นี้ยังไงกันต่อ

ด้วยการที่บุ๋มปนัดดาได้คะแนนไป
แหม เข้าใจเจนี่ผิดไปจริงๆ
นางออกมาชกหมัดกลับปั๊บตู้ม
งานนี้บุ๋มเซโรงงังไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น

ก่อนที่ปนัดดาเนี่ยจะออกมาบอกว่าจะเอาสามล้านเนี่ย
ทางเจนี่เนี่ยเตรียมไว้สี่ล้านอยู่แล้ว

คุณอย่าไปเรียกว่าคุณกึ้งคือคุณเจนนี่
คุณเจนนี่เนี่ยเตรียมเงินไว้ สี่ล้านบาท

พร้อมน้ำตาทุกคนเทความคะแนนสงสารไปให้บุ๋มปนัดดาปุ๊บ

ไม่เดี๋ยวนะ แต่คำถามขอถามขออนุญาตถามอย่างนี้
ในฐานะที่เราก็รู้จักทั้งสองฝ่าย อืม
อย่างคุณบุ๋มเองเนี่ยเขาเป็นถึงด็อกเตอร์
เขาเรียนรู้ทางในแง่ของกฎหมายมาเยอะมาก
เขาเป็นดรทางกฎหมายเหรอ?
ไม่แน่ใจว่าดรมาแต่เขาเรียนกฎหมายมาเยอะมาก
ทั้งหมดที่เธอได้ฟังเจนี่พูดไหมล่ะ

เขาบอกตอนแรกเนี่ยเขากะจะมาทำฟิตเนสอย่างเดียว

พ่อของเขาก็มีเต้นซุมบ้านี่ใช่ไหมเต้นซุมบ้า
แล้วก็อยู่ดีบุ๋มก็มีหนึ่งจัดคลาสโยคะด้วย
สองแล้วก็น้ำผลไม้เขาก็มี
มีมีมีคนทำอยู่แล้วหมายถึงว่า ที่เช่าพื้นที่อยู่ ที่เช่าพื้นที่เจน

คือมันผิดด้วยทั้งแบบพฤตินัย

แล้วแล้วอย่างในกรณีที่บอกว่าจริง ๆ ตอนแรกหุ้นส่วนมันทั้งหมด สาม

แล้วกลายเป็นเจนี่เป็นหุ้นใหญ่ก็เลยบีบให้พี่บุ๋มเนี่ย
เป็นหุ้นเล็กแล้วก็พูดอะไรไม่ได้ ใน กรณีนี้ ไม่ใช่ หุ้นใหญ่บุ๋มไม่ได้หุ้น
บุ๋มไม่ได้หุ้นบุ๋มเช่าพื้นที่ เดิมเนี่ยแต่บุ๋มเป็นคนชักชวนเจนนี่ให้มาทำ
ด้วยกันแต่การจ่ายตังค์พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
เป็นทางเจนี่กับหุ้นส่วนที่ว่าที่ว่าแยกไปแล้วนั่นแหละค่ะ
เจนนี่ก็เลยกลายเป็นผู้ที่จ่ายทั้งหมด เป็นเป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมดแล้วแบ่ง ทั้งหมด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
ชอบออกไทยรัฐออนไลน์บ่อยๆเออที่ ชื่อคุณนิติธรแก้วโต ทนายหล่อๆชื่อว่าทนายเจมันอะเขาบอกว่าเจ รู้

คือคุณบุ๋มบอกว่าสัญญายังไม่มา
ก็เลยไม่ จ่าย แต่ว่า เจนนี่ บอกว่าสัญญาเก่าไม่ได้ยกเลิกไม่ แต่เขาบอกว่าสัญญา ไม่มา

ทางฝั่งเจนนี่เนี่ยเขาพูดว่าต้องรอให้ทำสัญญาใหม่เขา

เขาบอกว่าสัญญาฝ่ายค้างค่าเช่า
เขาก็พูดไงเมื่อมีการยื่นไปวางบินแล้ว
ที่จริงแล้วสัญญามันไม่ได้โมคะนี่
จะเขียนสัญญาใหม่จึงต้องคิดทบทวนให้ดี
ปัจจุบันตนมีสถานะจริงแล้ว
เจนนี่ก็บอกเลยเขามีเจ้าของเป็นเจ้าของพื้นที่
ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยเป็นผู้เช่าไม่ใช่หุ้นส่วน
อันนี้พูดแบบกฎหมายนะนี่พูดแบบกฎหมาย ถูกต้อง

ทนายเขาบอกว่าข้อตกลงหลักจบแล้ว
ทั้งสองฝ่ายลำบากใจที่จะทำธุรกิจร่วมกัน

อาจจะมีการชดเชยในส่วนที่เสนอให้
ตกลงไอ้นี่แหละคือจุดคลายแม็กซ์
ไม่มีใครคิดว่าจะเร็วขนาดนั้น

เอาไป เอาไปเลย เอาไป
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก่อนแถลงเขาเตรียมไว้สี่ล้าน

งจี้จริงไหมชีอย่างนี้ไม่พูดจริงไหมแองจี้

อ๋อเหรอเอาแล้วสรุปพี่บุ๋มโอเคไหมกับสามล้าน

แต่ฝั่งนี้บอกว่าสามล้านจบคือโป้งมาทีเดียว
แต่นักข่าวไปถามพี่บุ๋มถูกต้องไหมว่า

พอเจนนี่ออกมาแถลงข่าวแล้วเนี่ยทางนั้นว่ายังไง
พี่บุ๋มบอกอาจจะมีการแถลงข่าวรอบสองอันนี้จริง ไหม? ค่ะ
ว่าอยากพูดพร้อมกับเจนนี่
อยากเอาข้อกฎหมายกับข้อสัญญาเนี่ย

คือคุณนายบุ๋มเนี่ยเขาออกมาแถลงเกี่ยวกับประเด็นนี้
เจอกันคุยกันสักทีได้ไหม จ้ะ

มานั่งตอบสื่อพร้อมกันสักรอบไหมเอาหลักฐานมาคุยกัน
แต่อย่างนี้ เอาจริงนะ

บุ๋มออกบอกว่าสามล้านแล้วจะออก

ถ้าสมมุติเราพูดกันแบบตรงไปตรงมา
ตัวเองสมมุติแกไปแถลงข่าวอย่างนี้ว่า

และอันนี้เขาถึงเวลาปุ๊บเขาเอาเงินมาให้ปุ๊บ

อ่า
เอ้าจะเอาแบบจะจบ ตรงนั้นอาจจะมีอีโม

เขาเปิดแน่อยู่แล้วไม่มีใครไม่ลงเขาลงทุนไปแล้วเขาก็ต้องเปิด
บุ๋มก็ได้ตอบคำถามแฟนคลับว่าเรื่องสัญญานั้นไม่ใช่ว่าตนไม่จ่าย
แต่ตนถูกบอกให้รอสัญญาใหม่อย่างที่เมื่อกี้แกถาม
ตนก็ทวงแต่วันนี้กลับบอกว่าใช้สัญญาเก่าจนทำให้ตนเองงง
นอกจากตอนนี้ยังมีแฟนคลับเข้ามาถามบุ๋มว่าจะแถลงข่าวอีกไหม
ซึ่งบุ๋มก็ออกมาตอบว่าคงต้องมีค่ะ ส่วนเรื่องคลาสเรียนซ้ำซ้อนนั้นบุ๋มบอกว่าเป็นทางเจนนี่มาทำคลาสซ้ำกับเขาหลังจากที่ตนสร้างคลาสไปแล้วตนก็รอดูตาราง เวลา จาก เขาแต่จู่ๆเขากลับมาบอกว่าไม่ให้ทำเลย แล้วสุดท้ายบุ๋มยังได้แท็กข้อความแบบเจนนี่นั่นไง อ้าว น่ะอันนี้คือไม่เหมือนกัน อืม อืมด้วยว่า เจอกัน
คุยกันสักทีได้ไหมให้แค่สามเดือนจริงเหรอน้องก็รู้เราสร้างกันมาเป็นปี